อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีข่าวนี้
ข้าน้อยขอคารวะ ความหล่อของพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดี
หล่อยังไงตั้งแต่สองสี่เก้าเก้าแดงใบเล่
คุณต้องทำตาหวานขนาดนั้นเหรอ ก็
ก็แค่เห็นรูปก็เขินแล้วอะ

แดงใบเล่เกิดอาการเดือดเดือดขนาดไหนอยู่ดี
มีชื่อเป็นกรรมการบริหารของพักการเมือง

แดงใบเล่หรือพี่ติ๊กเจษฎาพรบอกว่า

มีการปล่อยชื่อพักการเมือง
แล้วมีพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดี

ติ๊กบอกผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพักการเมืองนี้แต่ประการใดเลย

โพสต์ต่อมาคือไม่ได้ตั้งใจจะมาวีนอะไรใครนะ
ไม่มีการใช้อารมณ์แต่แค่สงสัยว่าใครทำวะใครเป็นคนทำ
แล้วมารวบรวมรายชื่อได้เนี่ยเหมือนเป็นเจ้าภาพกระถิ่น
ยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะรบกวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบที
แล้วพอข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปพี่โหน่งวงโหน่งอเดย์
พี่โหน่งเขาก็มาทักเอ้าแล้วจริงแล้วพี่ติ๊กเนี่ยสังกัดพักไหนครับ
ระดับพี่โหน่งถามพี่ติ๊ก คนเขาศีลเสมอกัน ความฮอตของเขาเท่ากันฮะ
ติ๊กก็เลยบอกว่าพักนี้ครับพี่โหน่งพักที่จะล้อมพร้อมที่จะรัก
หยอดอีกว่าพี่ติ๊กนี่ระดับเดียวกัน ถามอย่างนี้ก็ต้องตอบแบบนี้ไปฮะ อ่า
จากนั้นมาพี่ติ๊กพูดต่อโพสต์ต่อระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนผลดีพิสูจน์ใจ
เจษฎาพรผลดี ยังไม่จบอีก พี่ติ๊กนี่แกจะเล่นถึงขนาดไหนพี่ติ๊ก นามสกุลพิสุทธิ์ใจ ค่ะ
พี่ติ๊กบอกถ้างั้นเบอร์อะไรดีครับ เบอร์รักท่า บ้ารักเธอ ขอบคุณพี่ติ๊กครับ
วันนี้ผมได้จากพี่หลายมุกเลย เดี๋ยวเอาไปเล่นต่อพอเอาไปเล่นต่อเฮ้ยเราหน้าเราไม่ได้เสี้ยวเศษของพี่ติ๊ก ค่ะ
สงสัยจะโดนด่าแน่ พี่ติ๊กก็ยืนยันแล้วพี่ติ๊กไม่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการบริหารพรรค ครับ
ไทยพัฒนาแต่ประการใดย้อนไปดูรายชื่ออีกทีฮะไทยพัฒนารายชื่อมา
โผล่มาตั้งแต่หัวหน้าพักรองหัวหน้าพัก
เลขาธิการพรรคหัวหน้าดรซุปสุประชัยพานิชภักดิ์ คนนี้คนใหญ่ทุกพรรคการเมืองอยากได้ตัวไม่เอาไม่เล่นการเมืองไม่เกี่ยวข้องเลยหัวหน้าพรรคมีชื่อรองหัว โอ้นี่
นี่ก็ไปเป็นรองหัวหน้าพักอีกเหมือนกัน

ใช่ค่ะคุณวิรไทยสันติ ดรวิรไทย

แล้วเลขาพักเนี่ยฮะดรสุชัชวี

ไปเป็นเลขาธิการพักนี้

ฮะแล้วยังมีอีกหลายต่อหลายคน
คณะกรรมการบริหารพักของพักนี้ด้วย

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาเมื่อวานนี้ยังเพิ่งประกาศ

เขาจะมาเป็นกรรมการบริหารพักนี้ไง
ใช้คำว่าเอาเท้าไก่หน้าผากงงฮะ
งงกับพักนี้มีอาต๋อยอะ

มีชื่ออยู่ด้วยแล้วก็มีอดีตอะไรนะผู้บริหารนกแอร์

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูพี่พาทีนะแต่ว่ามีรายชื่อใครอีกนะ
มีมาดามแป้งด้วยมีพี่แพนเค้กด้วย

อยู่ในรายชื่อกรรมการกรกบหพักไทยพัฒนา

แล้วหลังจากนั้นมานอกจากพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดี

คุณพาธีก็เลยออกมาพูดเรื่องนี้บอกงงจิ๊อะไม่รู้เรื่องเลย
ว่าทำไมถึงมีชื่อปรากฏแบบนี้คือยังไม่เคยรู้จักพักการเมืองพักนี้
ไม่เคยถูกทาบทามแล้วไม่ชอบการเมืองไม่เห็นว่าการเมืองไทยมีอะไรให
เพราะฉะนั้นไม่ลงแน่และที่สำคัญหากลงพักการเมืองเมื่อไหร่เนี่ย
พ่อด่าตายเลย พ่อพี่พาธีด่าแน่นอน อะไรคิดได้ยังไงไปลงชื่อพรรคนี้ใช่ ด่า
ยันลูกบวชอะค่ะ ไม่ไหวไม่ไหวนะฮะพี่พาธีก็ออกมาปฏิเสธว่า
เหมือนกับพี่ติ๊กเจษฎาพรนะครับเช่นเดียวกันกับพี่แพน
แต่ประการใด อย่าไปดึงเขามาเลยเขากำลังจะแต่งงาน
อย่าไปยุ่งกับเขาพี่แพนเค้กไม่เป็นปล่อยไปปล่อยไป
ขณะเดียวกันกรกตก็เลยบอกเฮ้ยอันนี้มันผิดแล้วนะ
ใครที่จัดทำรายชื่อนี้ออกมานั่นคือความผิด

คุณไม่ใช่พักการเมืองคุณไม่มีสิทธิ์จะเอาชื่อพักการเมือง
ชื่อย่งชื่อย่อหรือเครื่องหมายที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องพักการเมือง
มาใช้สุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ได้
ดังนั้นหากเจอต้นต่อเมื่อไหร่มีความผิด
โทษคุกเลยนะคุกหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาท

แต่เมื่อวานนี้ยอมรับเลยว่ามันเป็นเรื่องฮือฮาจริง
ก็เลยมีคำถามตามมาสมมุติเอาเล่น

กรรมการพักแบบนี้เราอยากจะเลือกไหม
หรือเราอยากจะไปทำบุญทอดกระถิ่นดีกว่า
เพราะรายชื่อมาคล้ายคณะกระถิ่นเลย

มีไหม เหรอ เคย เคยมีอยู่จริงค่ะ แต่ว่าเอ่อถูกถอดออกไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีไปแล้วใช่ไทยพัฒนานะคะ ชื่อ เนี้ยนะ ใช่ ครับ